พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศสกันบ้างนะครับ

พื้นฐานของผู้หญิงคนนี้เธอเป็นคนไม่เคยยอมคนอยู่แล้ว
ดังนั้นพอมีโจรเข้ามาที่ร้านจะมาปล้น

เธอบอกว่าก็นิ่งเนียนนิ่งไป
สู้ด้วยมือเปล่าของเธอเนี่ยจนสุดท้ายฝ่ายที่หนีคือไม่ใช่เธอนะครับโจรครับต้องหนีออกจากร้านไปไปดูเหตุการณ์นี้กันครับ ค่ะ คุณผู้ชมครับนี่ในภายในร้าน
เธอกำลังอุ้มเด็กอยู่นะฮะ มีโจรเดินเข้ามาครับพร้อมปืน
หยุดนี่คือการปล้นเอาเงินมา ชูกระเป๋ามาแบบนี้
ผู้หญิงเดินไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับภายในร้าน
เอาเด็กไปคืนครับหลังจากนั้นอะมากระเป๋านี่เอามา
จะมาปล้น นี่นะครับ จากนั้นมือเปล่าๆเธอเนี่ยครับ
คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อยู่ภายในบาร์
กล้องวงจรปิดนี่ก็ทำให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าเจ้าของร้าน
นาทาลีเลอแคลเปอร์ลอง กำลังอุ้มเด็กอยู่ในมือครับ
หลังจากที่คนร้ายสวมไอ้โม่งปิดบังใบหน้าเข้ามาภายในร้านพร้อมกับปืน
เจ้าของร้านเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะไม่ตกใจกับเหตุการณ์นะครับ
พาเด็กไปคืนเดินกลับมาครับ เผชิญหน้ากับโจรแบบใจเย็นๆครับ
จากนั้นก็เกิดการโต้เถียงกันจนเจ้าของร้านใช้กระเป๋าที่ขโมยเนี่ย
ยื่นมาให้ก็ฟาดไปที่ศีรษะของโจรรายนี้หลายทีนะครับ
ลูกค้าที่นั่งดื่มภายในร้านอีกคนก็มาช่วยกันตะลุมบอลครับ
เอาเก้าอี้บาร์ฟาดไปที่คนร้ายอีกหลายที
ก่อนที่สุดท้ายโจรรายนี้ไม่ไหวแล้วครับต้องเพ่นหนีนะครับ
โดยไม่ได้อะไรติดมือไปแม้แต่ชิ้นเดียว
เจ้าของร้านบอกว่าในตอนแรกเนี่ยเธอคิดว่าหัวขโมยรายนี้
อาจจะเป็นพวกวัยรุ่นที่เข้ามาแกล้งเข้ามาก่อกวน
ก็ตกใจเล็กน้อยตอนที่โจรบอกว่าให้ส่งเงินมาให้
ซึ่งนั่นหมายความว่าเธอกำลังถูกปล้นจริงๆ
สิ่งที่เธอทำลงไปทั้งหมดนั้นถือว่าเป็นปฏิกิริยาตอบโต้โดยอัตโนมัติ
เพราะปกติตัวเธอเองก็เป็นคนไม่ยอมคนอยู่แล้ว
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะครับมีรายงานว่า
โจรรายนี้ถูกตำรวจจับกุมได้ โดยเป็นผู้ชายอายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น
พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุ โดยพบว่าปืนดังกล่าวไม่มีลูกกระสุนนะครับ
แต่ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดและแรงจูงใจของการก่อเหตุในครั้งนี้ครับ